อุดรธานีตำรวจก็หัวจะปวดเหมือนกัน
เพราะว่าเจอผู้ชายคนหนึ่งน่าจะสติไม่ดีพี่น้ำแข็ง
เคยไปรบสงครามโลกครั้งที่สามมาแล้ว

เดี๋ยวก่อนเรามีสงครามโลกสองครั้งไม่ใช่เหรอ?
หรือเขาหมายถึงตอนโควิดเป็นสงครามโลกครั้งที่สาม ก็นั่นน่ะสิ
แล้วบุกเข้าไปในร้านเสริมสวยร้านนี้คุณผู้ชม
ล้านบาทแต่ซื้อไว้เป็นชื่อเมีย
เนี่ยคนนี้คนเพี้ยนคนนี้จะกลับมาทำร้ายอะไร
ไปตรวจสอบแล้วก็ไปเจอกับชายแปลกหน้าคนหนึ่ง

โภคานุสรเขตเทศบาลนครอุดรธานี
อย่างที่บอกคือผมเป็นเจ้าของตึก
ซื้อไปแล้ว สองพัน ล้านบาทแต่ซื้อเป็นชื่อเมีย
ร้านเสริมสวยเนี่ยเจ้าของเขาเป็นผู้หญิงเขาอยู่คนเดียว

ก็เลยโทรแจ้งตำรวจให้มาช่วยตรวจสอบหน่อย

จนทราบว่าชายที่อ้างว่าซื้อตึกให้เมียสองพันล้านเนี่ย
ชื่อนายสมิงอายุสี่สิบห้าปี
บ้านอยู่อำเภอโนนสะอาดที่อุดรครับ

บอกว่าซื้อตึกนี้มานานแล้ว จ่ายเงินเรียบร้อยนะ สองพัน ล้าน เออ
แล้วมาเห็นว่าตึกนี้มีคนอยู่
เขาก็เลยจะมาขอดูเอกสารซื้อขาย

แล้วที่บอกว่าโอนเป็นชื่อเมียตอนนี้เมียอยู่ไหนอะ

ราชการรัฐ เป็นหน่วยเกี่ยวกับ
ต้องไหม อ่าใครซื้อขายถูกต้อง เอ่อเมียผมบอกว่าผมเป็นคนซื้อเองผมผมการซื้อถูกต้องแล้วก็โอเคเมีย ตอนนั้น

คาเท่าไหร่ อ๋อ สองพันล้าน สองพันล้าน แล้วมี

เมียเราอยู่ไหน
ดอม ถามได้ตอบได้ ครับ เออ ตอบรู้เรื่องเลยคุณผู้ชมฮะ
แต่เราก็คือทีมงานก็ไม่รู้ว่าจะนิยามเขาว่าเป็นใครดี
ก็เลย ก็เลยเขียนว่าผู้อ้าง
ตำรวจเห็นแบบนี้ได้คุยกับสมิงแล้วน่าจะป่วยจิตแหละ
เลยพยายามล่อหลอกครับไปสมิงไปนั่งคุยกันต่อก่อน
จะได้ให้ ให้นำตัวสมิงเนี่ยไปเจอหมอหน่อยให้หมอดูอาการหน่อยเป็นอะไรหรือเปล่า
ก็ขึ้นกระบะสายตรวจไปครับนี่อะสมิงขึ้นนะ ไปคุยกันต่อนะสมิงนะ
สมิงก็ยอมขึ้นแต่โดยดีครับ ตอนแรกเหมือนจะยอมแต่โดยดีใช่ไหม
สักพักก็โวยวายอีกแล้ว โวยวายว่าอะไรคุณผู้ชมลองฟังดู
เงินอะไรครับ เงินบำนาญ บำนาญ เราทำไมต้องได้เงินบำนาญ
โอ้ หนักแล้วครับสมิง เอ่ออะไรนะเงินเงินบำนาญ สองหมื่น บาท ค่ะ อ่า
แล้วเนี่ยสู้เหรอสู้ อ่า ยังสู้ๆอยู่นะสมิง อาการแบบนี้เนี่ย
ตำรวจก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะป่วยจิตเวชครับเพราะว่าเขาเดินเท้ามาจากบ้านถึงตึกเนี้ย
ระยะทางหกสิบห้ากิโลเมตรนะ ก็เลยนำตัวไปส่งโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีครับ อืม
ให้หมอดูอาการหน่อยแล้วเดี๋ยวจะติดต่อญาติของสมิงให้มาดูแลต่อไปครับ